คุณผู้ชมคะตามที่เราเคยเล่าไปจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่บอกว่า
มีผู้ชายสองคนนะคะไปขับรถเฉียวชนกับรถเมย์สายสองศูนย์
แล้วโชเฟอร์รถเมย์กับกระเป๋าเขาก็ลงมาจะเจรจาค่าเสียหาย
สองคนนี้นอกจากไม่เจรจากับเขาแล้วยังทำตัวกลาง
กระชากคอเสื้อเขาพูดจาลิ้นกระปกกระเปรี้ยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
แล้วก็มีประโยคเด็ดที่ถามบอกว่า

ที่ดิฉันบอกที่ คุณบอกว่าเขาอาจ จะเป็นโรคความจำเสื่อมลืมตัวเอง เออเออเออเออ
พอกลางปุ๊บโรคกำเริบเสื่อมเลยค่ะ
ลืมตัวเองเป็นใครจำไม่ได้ ลูกเต้าเหล่าใครจำไม่ได้ แต่ประเด็นก็คือว่า เอ๊ะ
เขาเป็นคนมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรหรือเปล่า
ถึงได้พูดคำนี้ออกมาใช่ไหม อะเราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ถึงกลางอะ
เดี๋ยวเอาความคืบหน้าคดีก่อนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับความคืบหน้านี้เนี่ยนะคะ
ผู้กำกับการโรงพักบางคอแหลมเนี่ยเรียกสองฝ่ายมาเจรจากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ยอมไกล่เกลี่ยเจรจากันได้
ฝ่ายที่ผิดฝ่ายรถเก๋งก็จ่ายเงินไป
เพราะว่าเขาพลวดพลาดออกมาจากถนนจากซ้ายออกมาขวา
โดยที่ไม่ได้ทันดูรถเมย์ที่มาทางตรงก่อน

เฉียวประตูเขาครูดยาวไปจนถึงท้ายรถค่ะ
ทีนี้กับคำถามที่ว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ทั้งประเทศไทยจะได้รู้แล้ว
บุคคลสองคนนั้นเป็นตำรวจค่ะ

อันนี้ผู้กำกับการโรงพักบางคอแหลมเป็นคนบอกเอง

เป็นเหตุให้เฉียวชนรถผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนเรื่องกระชากคอเสื้อทำร้ายร่างกายเนี่ย

แล้วเรื่องที่ชาวเน็ตสงสัยว่าโอ้โหพี่
ลิ้นเปรี้ยขนาดนั้นดูแล้วสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว

ก็เขาไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์ตอนนั้น อ๋อ

ตรวจเลือดก็ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าเพราะมันผ่านมาหลายวันแล้วไง อืม

รู้แล้ว รู้ทั้ง ประเทศแล้วค่ะเป็นตำรวจ

นี่ไงคุณเขาไม่รู้ไงว่าเขาเป็นใครเขาก็เลย
แบบมีพฤติกรรมหลุดออกไปแบบนี้
นี่ไงพอมันเกิดแบบนี้กับตำรวจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ย

ตัวเดียวเหม็นทั้งข้อ อันนี้ใช้ได้นะ อันนี้ใช้ได้กับกรณีแบบนี้นะฮะ เห็นไหม